หลังจากที่ศาลพิพากษาแล้วเนี่ยก็มีการไปชุมนุมกันนะครับ
เดี๋ยวมันจะบานปลายไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ซึ่งความจริงเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะ สื่อไปยังพี่น้องประชาชน

เพราะว่าเรื่องทั้งหมดนี่เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล
เป็นเรื่องของคนธรรมดา อย่าเอามาผูกกับการเมืองครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าอยากจะฉายภาพให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ
ในภาพรวมของระบบกระบวนการยุติธรรมของไทยครับ
เพราะว่าของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในระบบกล่าวหา
ก็คือว่า หัวใจของมันก็คืออะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการกล่าวหาใครก็ตามเนี่ยนะฮะระบบการกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ย
เราถูกถ่วงดุลตั้งแต่การชั้นตอนการสอบสวนชั้นพนักงานสอบสวนแล้ว
เพราะว่าในขั้นตอนนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องสอบสวนเนี่ย
ขณะเดียวกันเนี่ยศาลเอง ก็เป็นผู้ออกหมายค้นแล้วก็ออกหมายจับตำรวจออกเองไม่ได้นะครับ
เราถูกถ่วงดุลตั้งแต่การสอบสวนแล้ว มันจึงต้องเป็นธรรม
เมื่อสอบสวนเสร็จ เมื่อเราถึงชั้นพนักงานอัยการเนี่ย
เรามีพนักงานอัยการมาเป็นผู้ถ่วงดุลคนแรก
เมื่อถึงอัยการแล้วเนี่ยตำรวจที่สอบสวนทั้งหมด ไม่ใช่เป็นผู้กล่าวหาแล้วครับ
จะกลายเป็นพยาน อัยการจะเป็นผู้เป็นโจทก์แทน เป็นโจทก์แทนนะครับอัยการ
จะฟ้องต่อศาล ทีนี้พอขึ้นถึงศาล ทุกคนเป็นพยานหมด
ศาลก็ไต่สวนใหม่อีกรอบหนึ่ง หลังจากศาลชั้นต้นพิพากษาแล้ว
ก็ยังมีอีกตั้งสามศาลก็คือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของเราเนี่ยเป็นกระบวนการที่ถูกถ่วงดุลหรือ check and balance ตั้งแต่ต้นจนจบ
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงครับว่ากระบวนการสอบสวนเราจะมีการเบี่ยงเบนเรื่องอะไร

และที่สำคัญคือการสอบสวนครั้งนี้ชัดเจนมาก เราอาศัยพยานหลักฐานแวดล้อมยังไม่พอ
เราอาศัยหลักฐานทางวิทยาการ คือการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งอันนี้โกหกไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนให้เข้าใจถึงประเด็นว่าวันนี้เนี่ยกระบวนการยุติธรรมเราเดินมาถึงถึงขั้นสุดท้ายคือขั้นศาลแล้ว กระบวนการเสร็จสิ้นไปแล้ว การถ่วงดุลที่ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ก็ผ่านการตรวจสอบมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวัน

ก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการของทางกระบวนการยุติธรรมดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่อยากให้มีการออกมาเป็นการต่อยอดออกมาเป็นเรื่องอาศัยเป็นเหตุการณ์ทางการเมือง
ซึ่งจะบานปลายไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
ผมกราบเรียนนะครับว่ากระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยมีมาตรฐานสากล

เนี่ยหัวใจของมันก็คือการถ่วงดุล
เราถูกถ่วงดุลตั้งแต่ชั้นสอบสวนแล้ว
แล้วมาถึงชั้นอัยการเราก็กลายเป็นพยาน

แล้วก็หลักฐานต่างๆที่นำมาใช้

เป็นหลักฐานทางวิทยาการทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ใช่คำรับสารภาพหรืออะไรทั้งสิ้น เป็นหลักฐานทางวิทยาการซึ่งโกหกไม่ได้ครับ
อย่างที่เคยเคยพูดพูดกันนะครับว่า คนตายเนี่ย พูดไม่ได้
เพราะหลักฐานที่ได้จากหลักฐานเนี่ย มันน่าเชื่อถือมากกว่าคนเป็น
เราเก็บจากสิ่งที่พูดไม่ได้เนี่ยมันเชื่อถือมากกว่าคนเป็นนะ
มูลที่ท่านถามเนี่ยก็คงจะมีประเด็นที่มาจากอาจจะบอกว่า
กับของจำเลยทั้งสองคน จริงๆแล้วก็คือคือข้อความเนี่ยตรงเนี้ยเขาพบ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายสองคนนะครับ
หรือทางศาลหรือทางอัยการที่มีการซักค้านแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นโปรไฟล์
ก็คือปรากฏว่าผู้ชายสองคนเนี่ยทางพิสูจน์หลักฐานก็ยืนยันไปแล้วว่าตรงกับผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งก็คือผู้ชายคือมิสเตอร์เดวิดนะครับส่วน
อีกคนนึงเนี่ยมันเป็นอาจจะบอกว่าเป็น minor profile ซึ่งเป็นโปรไฟล์ที่มันมีเขาเรียกปริมาณน้อย ก็คือเข้ากันได้กับจำเลยคนหนึ่งแต่ปรากฏว่าการยืนยันเนี่ยมันไม่สามารถยืนยันได้
เข้ากันได้แต่ยืนยันไม่ได้คือหมายความว่าไม่สามารถตัดคนนี้ออกจากการเป็นผู้เกี่ยวข้องได้
แต่จะยืนยันว่าเขาเกี่ยวข้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้ ฉะนั้นความหมายเนี่ยจะเป็นแบบนี้
ฉะนั้นในการไปเบิกความหรือแก้แก้ แก้ ซักค้านของ จำเลยเนี่ยทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะครับว่า
ทั้งจอบทั้งก้นบุหรี่ที่เราเรา เก็บตัวอย่างจาก ดี เอ็น เอ

ส่วนนิติเวชก็เก็บวัตถุพยานจากตามร่างกายแล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้ที่เรียนเนี่ยหมายความว่ามี ดี เอ็น เอ จากเขาเรียกที่ก้นบุหรี่

ปรากฏว่าหนึ่งคนเนี่ยเข้ากันได้กับ ดี เอ็น เอ ที่พบที่ศพ
แต่ที่นิติเวชเนี่ยพบ ดี เอ็น เอ ของสองคนที่ตัวศพนะครับ
ฉะนั้นก็คือแสดงว่ามันจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน
อันนี้ข้อมูลอันนี้ก็คือเราก็รู้แล้วว่า
ผู้ที่ข่มขืนกระทำชำเราศพเนี่ยก็คือเป็นสองคน
โดยดูจากโปรไฟล์และเกี่ยวข้องกับก้นบุหรี่นะฮะ
ก็คือตัวอย่างที่เราเรียกว่าคือเรามีหลักฐานของคนร้ายแล้ว
ทีนี้ในกระบวนการสืบสวนเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบหก เนี่ย

แล้วก็ชาวคนไทยหรือว่าชาวพม่าที่อยู่บนเกาะ
เราก็ตรวจไปเรื่อยๆ แล้วมีการเทียบกันไปเรื่อยๆ

ก็ปรากฏว่ามาเทียบแล้วก็ตรงกัน

ได้ก่อนที่จะได้ตัวผู้ต้องสงสัยมาเนี่ย

เมื่อได้ตัวผู้ต้องสงสัยมาแล้วมาตรวจเปรียบเทียบทีหลัง
ซึ่งอันนี้เราไม่สามารถที่จะเอาไปยัดใส่ได้เป็นไปไม่ได้
กุมผู้ต้องหาได้เมื่อวันที่สองนะครับ
ข้อต่อสู้เนี่ย กรณีว่าถูกซ้อมหรือทำร้ายร่างกาย

หลายๆคดีไม่ใช่ชาวพม่าอย่างเดียว คนไทยเราเองก็นำข้อต่อสู้อันนี้มาต่อสู้เยอะแยะเลย เรื่องของว่า
ให้รับสารภาพ คดีนี้ถ้าซ้อมเนี่ย วันที่เราจับ จำเลยได้ทั้งสองก็คือวันที่สองและก็สอบวันที่สามส่งวันที่สี่
ถ้าเราซ้อมจริงบาดแผลร่องรอยหลักฐานก็น่าจะปรากฏบ้าง
วันที่ก่อนที่เราจะส่งให้ศาล เราก็ได้ให้แพทย์มาตรวจร่างกาย
จำเลยยังเล่นกีตาร์พูดหัวเราะอยู่เลยวันนั้นมีภาพถ่ายมีทุกอย่างทุกขั้นตอน
เพราะฉะนั้นการซ้อมในคดีอย่างนี้นะครับ และผมก็นำเสนออย่างว่าในทีมสืบสวน
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ยุคนี้ถ้าตำรวจยังใช้กระบวนการซ้อมอยู่แล้ว
ผมว่ามันก็ล้าหลังแล้ว มันหมดสมัยแล้วครับ วันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรพม่าก็เพื่อนบ้าน
และก็เป็นพี่น้องกับพวกเราเพื่อนบ้านข้างเคียง
เราไปทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรไม่ใช่ก็ไม่ใช่
การซ้อมมาไม่ประโยชน์ ถ้าซ้อมมาไม่จริง วันนี้ก็ต้องไม่จริงครับ
ของจริงวันนี้มันถึงเป็นวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ